กลัวเธอไม่สนใจ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ เหมือนมาลำหน้าหน้ากันยังไงก็ไม่รู้ โอ้ย เขาเต้นเหมือนตั๊กแตนเลยนะฮะ ตั๊กแตนตำข้าวอะ ตั๊กแตนชลดา ชลดา
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
ทีมลูกครึ่งอีสานใต้ต่างก็พกพากำลังใจจากครอบครัว
และซ้อมร้องเพลงกันอย่างเต็มที่
ด้วยความหวังที่จะคว้าชัยชนะมา
เพื่อศูนย์ฝึกเยาวชนหนังตะลุง

โพสถิตเพื่อซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนหนังตะลุงให้เด็กๆในชุมชนให้มีรายได้พิเศษมาช่วยเหลือครอบครัว
สามแนวแจ๋วจริงความตั้งใจนี้เพื่อโครงการแบ่งปันเพื่อการเปลี่ยนแปลงมูลนิธิกระจกเงาในชื่อกิจกรรมชิ้นนี้พี่ช่วยน้อง
เพื่อซื้อชุดนักเรียนและเครื่องแบบนักเรียนให้กับโรงเรียนขนาดเล็ก สองร้อย แห่งทั่วประเทศ รวม แปดพัน ชุด
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่าจะได้รับเงินทุนน้ำใจ หนึ่งแสนบาททีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาทเวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
เมื่อยกที่แล้วร็อกสาวห้าวเป็นฝ่ายกำชัยนำคะแนนไปให้ทีมสามแนวแจ๋วจริงได้ตีตื้นขึ้นมาเป็นสามต่อสี่แล้วอีกแค่คะแนนเดียวก็จะตีเสมอ
น้องน้ำเพชรพี่คนโตจึงแบกความกดดันที่จะทำเพื่อน้องๆร่วมทีมจะสำเร็จหรือไม่ต้องมาเชียร์กันต่อในยกที่แปดนี้ครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
เด็กซ่าเสียงดีมีความสามารถนะครับและมีน้ำใจนะครับมาวาดลวดลายบนเวทีแห่งนี้นะครับกรรมการทั้งสามท่านรออยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับคุณตั๊กคุณไอซ์และคุณหอยครับสวัสดีครับ

ในรอบที่หนึ่งยกที่แปดนะครับน้องน้ำเพชรนะครับเลือกเพลงนะครับมหาลัยงัวส้นครับพี่น้องครับของพี่พงษ์วงพัทลุงนะครับ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้ครับน้องน้ำเพชรครับ
เพราะเพลงนี้เป็นเพลงแรกที่ผมร้องตั้งแต่อายุสี่ขวบครับ
ประสบการณ์ แปด ปีครับ ผมมั่นใจมาก ๆ ครับ
โอ้โหแปดปีนะครับประสบการณ์มากกว่าแซคชุมแพอีกนะครับผมสุดยอดมากๆครับ

เพราะว่าหนูเอาเพลงที่คุณยายชอบไปแล้ว

เพลงนี้เป็นของคุณแม่ชอบค่ะ

ออกแบบไปตามสมองคิดเลยค่ะ
แบบเฮ็ดให้ทุกคนมีความสุขก็ดีแล้วค่ะ

ไป เย้ ลุย
โอ้
ก็พอฟัดพอเหวี่ยงกันนะ เออนะ สูสีครับคู่นี้ครับ

ในยกนี้นะครับจะเป็นศึกเพลง

ขอเชิญคุณแซคที่ห้องเด็กซ่าครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม หลังจากที่ออกอากาศไปนะครับ ไม่กี่วันมานี่เองที่น้องแอนจี้นะฮะได้พากย์เสียงภาพยนตร์อ่าซีรีส์เกาหลีไป ก็มีคุณพ่อคุณแม่นะครับ เขียนอีเมลส่งมาทางรายการเรา บอกว่าอยากฟังเสียงพากย์
จากสาวน้อยอีกสักครั้งหนึ่งให้ภาคให้ฟังหน่อยอะสักนิดนึงก่อนลูกเกริ่นขึ้นมาสักนิดนึงก่อน สวัสดีค่ะ ฉันชื่อแองจี้นะคะ ฉันคิดถึงทุกคนมากๆเลยเลยค่ะ
นี่แค่ประโยคสั้นแต่คุณผู้ชมบอกว่าไม่จุใจ
อยากดูเป็นละครนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้
เราจะทำซีรีส์ฉบับร้องได้ยกกำลังซ่า
ให้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้เต็มอิ่มกันเลยครับ
งจี้จะรับบทบาทภาคเสียงนางเอก
นะลูกนะ ส่วนน้ำเพชรล่ะลูก

น้ำเพชรจะรับบทบาทหน้าที่
น้ำเพชรน้ำเพชรภาคอะก็ต้องเป็นเสียงแบบเอาทั้งบ้านน้ำเพชรสิ

เขาทางน้ำเพชรเกาหลีใต้อะ เขาเป็นสำเนียงใต้ด้วยลูก น่าจะเป็นใต้ได้ เออเออนะนะ

สักนิดสิลูกสักประโยคนึงสิลูก
คุณช่วยร้อยอะ
และวันนี้นะครับเมื่อมีนักภาคแล้วก็ต้องมีนักแสดง
วันนี้ได้รับเกียรตินะครับจากพระเอกท็อปฮิตท็อปฟอร์มมากนะครับบินตรงมาจากเกาหลีครับ
ตอนนี้มาถึงแล้วครับเพลงรอยตีนกา
เชิญคุณรอยตีนกาครับ ครับผม
คุณดอยติงกาเป็นพระเอกในวันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็มีพระรองครับ
วันนี้ได้รับเกียรติมานะฮะจวนมีพุงคุณไอซ์ครับ
ไม่เอานะลูกอย่ามีนะห้ามมีเด็ดขาดนะลูก
จวนมีพุง เมื่อมีพระเอกมีพระรองแล้วนะฮะ
มีนักภาคแล้วขาดซะไม่ได้เลยในท้องเรื่อง
เอกของเราครับได้ ก็ต้องแล้วแหละ เชิญคุณวอนลวนลามเชิญครับ คือ คือธรรมดาไม่มีใครลวนลาม ตอนนี้หนูก็จะเป็นคนพากย์เสียงนางเอกนะครับส่วนน้ำเพชรก็จะพากย์เสียงพระเอก

คุณเล่นเสียงสดไปก็แล้วกัน Action.
นี่เชิญมีพุง
ฉันคิดว่าฉันเริ่มเบื่อเธอแล้วแหละ
ทำอะไรไม่ถูกใจฉันเลยอะเธอรู้หรือเปล่าวะ

ฉันทำอะไรผิดไปเหรอวะลวนลาม
ฉัน ฉันก็ทุ่มเทให้เธอทุกอย่างเลยนะ
แต่ฉันไม่ได้รักเธอ เธอหยุดไปเลยนะ
ฉันจะไปหาคนใหม่แทนเธอแล้วนะ
ทำไมเธอพูดแล้วรูจมูกขยับเยอะมากเลย

หางตานางเอกมีความรู้สึกว่าเหมือนมีตัวตุ่น
พระเอก พระเอกของคนโอ้ยเขา เป็นพระเอก มา

พระเอกเข้ามาจับนางเอก
เข้ามาเจอกับนางเอกแล้วก็มาถามนางเอกว่า

โอ้เขาเล่นเก่งมากหัวเราะเขายังตรงนี้

เธอยังรักฉันอยู่ไหม
เอาตรงนะตอนพูดเนี่ยเหมือนต้องถือสตอมาพวง
มาฝาก เออเอามาฝากเอกต่อต่อ

ไม่นะเดี๋ยวเธอใครฉันไม่รู้จักเธอนะ

โอ้ไอ้ร้อยก็ได้

พูดไปด้วย

ชีมือ

แล้วในขณะที่พระเอกและนางเอกนั้น
คุยกันอยู่ฝนฟ้าก็ไม่เป็นใจนะครับ

มีฟ้าที่จะพาเปรี้ยงลงมา

เดี๋ยว ไม่นะ ขึ้นมาเลย ฟ้าร้องฝนก็ตกไม่หยุด

เชิญ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่จะเจอพี่นุ้ยยังไง

โอ้ยนี่เฮ้ยนางเอกเนี่ยหัวใจถึงแล้ว
โอเค เออ นะ ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านครับโถร่วมแสดงกับน้องๆกัน เออนะ

แต่ละคนต้องแพรวด้วยความสามารถรอบด้าน
ได้ดูน้องภาคเสียงกันไปแล้ว
ช่วงหน้าเรื่องร้องเพลงรับรองไม่มีผิดหวัง
อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
ตื่นเช้าเดินตามยานน
จูงวัวชนคนกับวัว
น้องสาวคงไม่รู้ตัว
ว่าทำเด็กแลวัว

รอบที่หนึ่งยกที่แปดเริ่ม
น้ำเพชรมาในบทเพลงมหาลัยวัวชน
พัทลุงเหรอ ใช่พัทลุงเนาะนะครับ

ก็แปดปีครับ
เพราะฉะนั้นมาฟังนะครับว่าน้องน้ำเพชร

บทเพลงมหาลัยวัวชน

นี้ให้ร้องตั้งแต่อายุ สามสี่

นี้ให้ให้ร้องตั้งแต่เด็กอะ ครับ เหรอ โอ้ภาพจำด้วยเป็นเป็นภาพจำด้วย

ครับผม ครับ ชอบด้วยนะคณะกรรมการเป็นไงบ้างครับกับบทเพลงน้องเพชรพี่ตั๊กดีกว่า
วันนี้รู้สึกว่าเพชรเสียงมาเต็มกว่าครั้งก่อนอีกอะ เออ เนอะ
อาจจะเป็นเพลงตรงร่องด้วยมั้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออแล้วมันเป็นเพลงที่เขาอยู่ด้วยนานที่สุดแล้วเนาะ
มันก็เลยเข้าปากอะไรทุกอย่างเลยคือเพลงมันส่งเพชรเลยอะเพลงเนี้ย
ตั๊กชอบมากเลยคือที่ผ่านมาเนี่ยแบบด้วยความที่เพชรแบบกำลังเป็นนุ่มไง
เสียงกำลังจะแตกอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้รู้สึกว่าเพชรร้องไปด้วยความสบาย
แบบนั่นเลยแบบชิลแบบ
บ้านเราเด็กเลี้ยงวัวซากลัวเธอไม่สนใจ
เพลงนี้ป้าตั๊กถูกใจป้าตั๊กที่สุดเลยเพชรเอ้ยชอบไม่รู้จะเตะอะไรเลยชอบมาก
โอ้โหเลยฮะเพราะว่าเห็นด้วยเลยว่าเข้าทางจริงๆ
คือบุคลิกของเขามันเข้ากับตัวเพลงด้วยเขาเป็นเด็กเท่แบบนี้
แล้วเขาเป็นแบบว่าชายหนุ่มใต้ผู้แบบว่าคมเข้มอย่างนี้
แล้วพอมันร้องออกมามันสื่อสารมาก
คือการร้องเพลงพอสื่อสารปุ๊บนี่มันแทบจะจบไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
เพราะมันเหมือนทำให้เพลงนั้นสมบูรณ์แบบไปแล้ว แล้วก็ด้วยช่องเสียงของเขาด้วยเนี่ย
มันกำลังจะแตกหนุ่มแต่มันดันไปตรงกับไอ้ช่องของตัวเพลงพอดี
คือปกติเนี่ยคนเราจะมีปัญหาเวลาร้องเสียงต่ำๆโน้ตตัวต่ำๆ
แต่นี่โน้ตตัวต่ำเอาอยู่หมดเลยแล้วเสียงดังฟังชัดทุกคำ
กลับไปมีปัญหาที่ตัวสูงบ้างเป็นบางอันท่อนที่มันสูงที่สุดนะฮะ
แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาซะทีเดียวแทบจะมองไม่เห็นแผล
แต่ว่ามันเป็นเพราะว่าเสียงเขากำลังจะแตกขนมเท่านั้นเอง
คือถ้าเขาแบบว่าใช้เสียงนี้ไปจนชินเนี่ยตอนนี้ต่ำเขาดีมาก
เพราะฉะนั้นสูงไม่ใช่ปัญหาเลยแน่นอน
แทบจะไม่มีข้อติเลยวันนี้เข้าทางจริงครับ
ขอบคุณครับพี่ไอครับพี่หอย
ฟังทุกเพลงที่เขาร้องมาแล้วสองเพลงแล้ววันนี้เป็นเพลงที่๓
ถือว่าวันนี้พีคจริงๆตรงร่องอย่างที่คุณตั๊กบอกเลย
พอดีเลยอะสำเนียงดีคือพัฒนาต่อไปนะคุณพ่อนะ
ให้เขาร้องอย่างนี้ต่อไปต้องเป็นนักร้องอาชีพอะคนนี้

ตามพี่พงไปอย่างติดๆเลยนะฮะ

อีกหนึ่งเสน่ห์ของเด็กบ้านนะตอนขอเสียงเป็นไง

เออนึกขึ้นได้

หลุดออกมาไงคือความเป็นบ้านๆของเขา
ลืมไม่ได้จะเม้นแบบบ้านๆ
เฮ้ยเพราะจังเว้ย ไม่ต้องไป

นะลูกนะวันนี้ถือว่าก็ถูกใจคณะกรรมการ
เพราะฉะนั้นแอนจี้ก็ต้อง หนักหน่อยนะลูกในวันนี้นะครับ

น้ำเพชรเลือกเพลงได้เข้ากับเสียงที่เริ่มเป็นหนุ่มและทำให้มีคำชมจากกรรมการแบบนี้สาวนักพากย์น้องแอนจี้จะสู้ไหว
มาเอาใจช่วยสาวลูกทุ่งอีสานกันด้วยเด้อ จะมีชายใดไผเดต้องการ จะมีชายใดไผเดต้องการไม้ปองน้องนั้น แม้ต้องการจะคอย เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงงู
ว่าเธอไม่สนใจ วันนี้แอนจี้จะมาในบทเพลง

ของต้นฉบับรู้สึกว่าจะเป็นคุณออนอุมา

นำมาโคเวอร์มาร้องกันนะครับ
เพลงนี้ก็ยังอยู่ในใจของพวกเรานะ
ก็จะมาถ่ายทอดบทเพลงนี้

ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้น่ารักขนาดไหนนะคะ

สาวอีสานรอรักครับ

จะมีชายใดภัยเดต้องการ
จะมีชายใดไผเดต้องการ
ไม้ปองนองนั้นแม้ต้องการจะคอย
ทำนาคำแรงมาเหงาหงอย
เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสาน
ใจน้องนั้นเลื่อนลอย
จงเอ็นดูแน่เด้ออายเด้อ
จงปราณีน้องแน่จักหน่อย
ฮักน้องบ่อยๆให้น้องได้พลอยดีใจ
ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่
เปิดประตูให้แล้วดวงใจ
พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ
หากจะดำก็ดำแต่กาย
สาวอีสานมองเมื่อนอน
เห็นเป็นลูกชาวนาอาย
จึงบ่อยากจะบ่อยากมามั่นหมาย
คอยแรมปีน้องนี่ยังอาย

น้องคอยจนอายคิดแคลงแนงใน
หรืออ้ายบ่อยากมาแล้ว ขอเสียงหน่อยเว้ย
ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่
เปิดประตูให้แล้วดวงใจ

คอยใจเลื่อนลอยคอยหาย
เห็นเป็นลูกชาวนาอาย
จึงบ่อยากจะบ่อยากมามั่นหมาย
คอยแรมปีน้องนี่ยังอาย
คอยคอยคอยน้องคอยจนอาย
คิดแคลงแนงนายหรืออายบ่อยากมาแล้ว

เพลงนี้ แม่แม่ร้อง แม่ร้องได้นะคะแม่แม่
แม่แม่ร้องได้แต่เสียงเพี้ยนค่ะ แม่ร้องเพลงเก่งนะคะ
ร้องเพลงเก่งนะคะ แอนจี้ เฮ้ย

เหมือนสะพานเชื่อมมิตรภาพไทยอเมริกายังไงก็ไม่รู้ คือ
ผมชอบรายการนี้อย่างหนึ่งคือแบบเด็กๆมานี่ก็ไม่ได้เอาเป็นเอาตายในการแข่งขันน่ะ
มีความสนุกสนานแล้วก็ดีใจที่ น้องได้เอาเพลงแบบนี้เรา
เราเป็นเพลงคลาสสิกผมก็ฟังตั้งแต่เด็กๆอะ
แล้วสำเนียงอีสานเขาดีมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งการขอเสียงเขา

ไม่ใช่อันนู้นนู้นขอเสียงหน่อยเว้ยอันนี้ขอเสียงหน่อยเว้ย
คือน้องได้เข้าวงการบันเทิงแน่นอนโอเค
ภาพที่เห็นเหมือนกำลังดูหนังแบบว่า
อตะวันออกเฉียงเหนือของบ้านเราโดยแท้เลยเนาะ

แต่มันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมาก เฉียบขาด
ตัวโน้ตทุกตัวนี่คือแตะทุกตัวเลยอะ
เสียงก็พุ่งออกมาทั้งหมดเลยแล้วก็
ร้องคือร้องนี่ไม่มีที่ติเลยอะ
แถมบุคลิกก็ทำให้เราดูแล้วมันเพลินตาด้วยอะ
คือเขาร้องไปเขาคือสาวอีสานทั่วไปในภาพคุ้นของไอ
ก็คือสาวอีสานเขาก็จะต้องแบบว่าเหมือนลำเหมือนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้สาวอีสานเหมือนแบบอยู่หน้างานรถแห่จริงอะยืนเงี้ย
เออเสริมนิดนึงเขาเต้นเหมือนตั๊กแตนเลยนะฮะ
ตั๊กแตนชลดา ชลดา ตั๊กแตนตำข้าวอะตั๊กแตนตำข้าวอะ
แล้วแล้วเขาเดินไปหาเพื่อนเขาก็โอ้โหส่งเสริมกันดีมากเลยอะ
อันนี้ก็เหมือนเออหนังลุงมาเองเลยหนังลุงมาเอง
มันลงตัวเป็นโชว์ทั้งสองโชว์ที่วันนี้มีความสุขมากแล้วน่ารักมาก
คือบอกเลยว่ายากมากคู่นี้ไม่รู้ใครแบบจะได้เลยอะนะ
นี่ไง นี่ไงขอบคุณพี่ไอซ์ครับขอบคุณครับ ยา
ครับ ป้าตั๊กเป็นยังไงบ้างสาวอีสานรอรัก
ชอบต้องรู้สึกคู่นี้เป็นคู่ที่เคมีเข้ากันเนอ

แล้วการตรงการเต้นเขาอะมันคือสาวอีสานในยุคใหม่
เพราะเกิดถ้าเกิดเราฟังในยุคของคุณแม่ออมา
ก็จะเป็นน้องเป็นสาวขอนแก่นยัง
บ่เคยมีแฟนว่าแต่จะเนียมอาย
อันนี้เป็นน้องเป็นชาวขอนแก่นนะ

มันไม่ออกเป็นขอนแก่นมันเหมือนขอนไม้เลยนะฮะ
ชอบอะให้รู้ว่าเออมันเป็นเจนเจนไป ครับผม
ก็เป็นอะไรเป็นแอนจี้ที่แบบเป็นแอนจี้เลยอะ

ขอบคุณทั้งสามท่านในวันนี้นะครับ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้ว

ซ่า

ถือว่าเกินคาดเลยครับ

ทำไมอยู่ในห้องทำไมเขาไม่เป็นแบบนี้

แต่อยู่บนเวทีทุกคนคือเป็นมืออาชีพมากครับผม

ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับ
ครึ่งอีสานใต้นะครับมีคะแนนสะสมนะฮะ
อยู่หนึ่งคะแนนสี่คะแนนนะครับแล้วก็สามแนวแจ๋วจริง

นครับ วันนี้นะบอก
เลยบอกว่าเป็นเพลงที่ถนัดด้วย
รอบที่หนึ่งยกที่แปด ทีมที่ชนะคือทีม คือ สามแนวแจ๋วจริงเป็นฝ่ายชนะ

มีคะแนนสะสมเสมอแล้วสี่คะแนน

ก็มีคะแนนสะสมอยู่ที่สี่คะแนน
ตีขึ้นมาเสมอกันแล้วครับท่าน

ตีเสมอขึ้นมาได้ครับ นะมันใจชื้นขึ้นไหมลูกใจชื้นขึ้น
แล้วก็มีกำลังใจมากขึ้นครับ

รู้กันซะด้วยเออ
ชอบความเก่าของไอ้ลูกสาวเนี่ยถ้าอย่างเงี้ย
เชื่อเลยว่าหนูกำลังใจดีมากสู้ต่อนะลูกเนาะ

แต่สิ่งหนึ่งเลยนะบอกเลยนะครับว่า

ติดตามและเป็นกำลังใจให้กับเด็กซ่าทั้งสองทีมด้วยนะครับในร้องได้ยกกำลังซ่า
ถึงแม้แอนจี้จะพ่ายแพ้หนุ่มใต้แต่ความน่ารักของน้องเข้าไปอยู่ในใจของ
ใครหลายคนอย่างแน่นอนการต่อสู้เพื่อบ้านเกิดยังไม่จบ
มาเอาใจช่วยเด็กๆกันต่อได้ในยกที่เก้าของร้องได้ยกกำลังซ่า

เดี๋ยวพี่จะกำกับภาพให้ นิ้วตรงนี้อย่าจิ้มแก้มฮะมันดูเชย
จิ้มตรงนี้ฮะจิ้มตรงจมูกจิ้มตรงนี้ทำเสียง ด้วย
แล้วคำว่าฮักกัน เมื่อนั้นมันเฮียทิ่มสาย
ไหม แม่ ร่างกายคงอ่อนแอ พักผ่อน
บ้างไหม